ต่อกันที่สายสะบัดกันบ้างดีกว่านะคะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ อันนี้ดูแล้ว
โด่งดังกันมากว่าสองปีแล้วนะคะสำหรับเจสสิตาง
และนี่เมื่อวานเจ๊เขาประกาศตามหาคนหาย
ไม่ได้ประกาศหาตัวเองนะประกาศหาน้องสาว

ขวาเนี่ยคุณไอซ์เขาบอกว่าเหมือนน้องสาวเด๊ะเหมือนคลานตามกันมา

ตามหาว่าน้องสาวฉันหายไปไหนหน้าเหมือนไหมล่ะว่าอย่างนี้นะคะ

หน้าตนแล้วก็หน้าคุณไอซ์เนี่ยมีความคล้ายกันมาก
แต่เหมือนไม่เหมือนคุณผู้ชมส่องดูกันเอาเองแล้วกันนะคะ
ว่าชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนุกสนานมากมาย

บางคนบอกว่ายิ่งกว่าแฝดบางคนก็บอกว่าสงสารคุณไอซ์ดีไหม
บางคนก็บอกว่าเอาที่เจ๊สิตังค์สบายใจเลย

บางคอมเมนต์นะเขาบอกว่าพูดอย่างนี้เดี๋ยววุ้นเส้นก็น้อยใจหรอก
เพราะว่าหลายปีก่อนเนี่ยเจ๊สิตางเขาบอกว่าเขาหน้าเหมือนวุ้นเส้น
ปีนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาหน้าเหมือนคุณไอซ์
ว่ากันไปนะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าหน้าเหมือนกันหรือเปล่านะคะ

แต่ว่าเจ๊ปายสีตางของเราแกก็แซ่บอยู่แล้วนะคะ